สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศในช่วงรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเย็น
กับดิฉันชิสาอธิบุญญาโชคนะคะเห็นคลื่นแบบนี้บอกเลยว่าระยะนี้นะคะ
ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกฝนฟ้าขนองแล้วก็คลื่นสูงในทะเลแถบภาคใต้
โดยเฉพาะทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันด้วยเลยนะคะ
หลายพื้นที่ปากทงแดงแล้วแล้วก็หลายพื้นที่นะคะที่ชาวเรือนั้นอาจจะไม่ได้เพิ่มความระมัดระวัง
หรืออาจจะไม่ได้คาดการณ์ล่วงหน้าก็ประสบอุบัติเหตุกันไป
อย่างน้อยตอนนี้เรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะคะว่าสภาพอากาศจะเป็นลักษณะแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่
คลื่นที่จะเกิดขึ้นสูงมากคือแถบจังหวัดสุราชธานีลงมา
ค่ะคลื่นมีโอกาสสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ
สังเกตจากโมเดลจำลองอากาศที่นี่
คุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่สีน้ำเงินเข้มนี้ค่ะ
คือบริเวณที่มีคลื่นสูงสามเมตรเลยนะคะ
เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปเลยนะคะคุณ
ส่วนบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนั้นดูเหมือนว่า
คลื่นจะน้อยกว่าฝั่งอ่าวไทย
แต่ยังไงก็ต้องคงเพิ่มความระมัดระวังอยู่
เพราะว่าระยะนี้ลมแรงกระแสลมก็หนักด้วยแล้วก็จะมีฝนตกตลอดด้วยนะคะขณะที่ภาคเหนือภาคอีสานในช่วงนี้อากาศหนาวนะคะบางพื้นที่อุณหภูมิลดต่ำลงค่ะ หนึ่งถึงห้า องศาเซลเซียสโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ทำให้ยอดดอยนั้นหนาวจัดอุณหภูมิลงไปเลขหลักเดียวอีกแล้วนะคะส่วนภาคอีสานเองเหมือนกันค่ะจะแบ่งเป็นส่วนตอนบนนะคะกับตอนล่างตอนบนอากาศหนาวถึงหนาวจัดแล้วก็มีลมพัดแรงด้วย
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอาศัยอิทธิพลนะคะจากลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีลมแรง
ส่วนเรื่องของฝุ่นละอองเนี่ยก็เบาบางนะคะแต่บางพื้นที่ก็ยังคงหนาแน่นอยู่เหมือนกัน
ยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพเพิ่มเติมขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันระยะนี้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะ
ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่แล้วก็มีเมฆปกคลุมและมีลมแรงด้วย
ระวังเรื่องของการเดินทางการสัญจรแล้วก็ทำการประมงค่ะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ในระยะนี้ช่วงเช้าอากาศเย็นมีลมแรงกลางวันแดดร้อนแดดจัดนะคะ
ถ้าหากว่าใครจะซักผ้าตากผ้าหรือว่าตากพืชผลการเกษตรก็สามารถทำได้ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าสภาพอากาศนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลากันก่อนสวัสดีค่ะ